แอร์โหลดแล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง
รายการต่อไปนี้เป็นราย
การทั่วไปสามารถรับชมได้ทุก
ย
แอร์โหลดแล้วคุณล่ะโหลดแล้ว
แอร์โหลดแล้วคุณล่ะโหลดแล้ว
แอร์โหลดแล้วคุณล่ะโหลดแล้ว
แอร์โหลดแล้วคุณล่ะโหลดแล้ว
แอร์โหลดแล้วคุณล่ะโหลดแล้ว

ประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่นๆเพื่อให้คุณได้

จริง ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ

วันแห่งความรักนะคะ ใช่แล้ว

ว่าแต่คุณเพื่อนดีฝ่า
เตรียมของไว้เซอร์ไพรส์หนุ่มหรือยังคะ

นไทน์แล้วค่ะ
ปลื้มปริ่มแทนเพื่อนจริงๆ ใช่

นะคะเป็นสาวฮอตสาว
สาวสวยสุรบ

อีกเหรอปุ้ย ฉันชมขนาดนี้เธอ

ฉันกลับ อะพูด ก็ได้ก็ได้ แหม
คนงามแม่สาวตัวเล็กสเปคหนุ่ม

ไม่เกรงใจพ่อแม่สวยไม่เกรงใจยามหน้าหมู่บ้านสวยที่สุดในโลกสวยแบบเตี้ย เฮ้ยเดี๋ยวหลังๆทำไมดูด่า

แอร์โหลดแล้วคุณล่ะโหลดแล้ว

อัปเดตดวงดีดวงเด่นกันประจำสัปดาห์นี้ด้วย

ด็นโหราแซ่บในวันนี้แรม
ไม่มีตกเลยนะคะนั่นก็คือ หนุ่มสาวนักศัตริย์
ไหนมีเกณฑ์เจอคู่แท้แบบ
ปั๊บอุ๊ยตายอุ๊ยตกใจตีลังกาสามตลบ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมตก
มันเป็นประเด็นที่น่าฟังมากคุณผู้ชมค่ะ
แอร์โหลดแล้วคุณล่ะโหลดแล้ว

ต่อจากช่วงนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมนะคะไป fit and firm ค่ะในช่วงหุ่นเสียเปรี้ยเวอร์
เราจะพานี่เลยค่ะไปบริหารบ้านท้ายแล้วก็ต้นขา
จะได้เรียวกระชับสวยงามกันไปเลยค่ะ
โอ้โหประเด็นวันนี้เด็ดทั้งนั้น

หาพี่หมอโจ้กันเลยดีกว่าค่ะกับช่วง

ขอต้อนรับพี่หมอโจ้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ

นอกจากสัปดาห์นี้นะคะจะเป็นสัปดาห์วันแห่งความรักแล้วใช่ไหมคะ

ขอค่ะขอค่ะ อันนี้เลยค่ะพี่หมอโจ้ค่ะ
สองสาวมาประกบอย่างนี้แล้วก็จุดจีนอย่างนี้ด้วย

เขาบอกว่าเป็นเงินก้นถุงจริงเขาให้ใช้

ก็แบบไม่รู้จะเอาไว้ทำอะไรดี
ก็เก็บไว้ในกระเป๋าเป็น จากยี่สิบเนี่ย
สองร้อยล้าน สาธุสาธุนะคะ ก็ให้พี่หมอโจ้เฮง
เฮงรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะหน้าที่การ

เราจะของพี่หมอโจ้งจริงเหรอเขาเหลือกลับบ้านแค่

เดี๋ยวให้พี่หมอโจ้เขาเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอัปเดตดวง เผื่อว่าพี่หมอ โจ้จะมีเงินเพิ่มนะคะ เรามาเข้าเรื่องการอัปเดตดูดีกว่า คุณผู้ชม อ๋ออ๋อโอเคโอเค โอเคค่ะ เก็บเงินค่ะ

แต่วันที่แปดถึงสิบสี่กุมภาพันธ์นะคะแต่ละกษัตริย์เป็นยังไงบ้างคะ
เรามาเริ่มกันที่ปีชวดดีกว่าเนอะพี่หมอเจ้าเนาะ
ครับก็คนที่เกิดปีชวดนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วย
ก็คือว่าเข้าสู่ปีวอกเนี่ยสมพงษ์ในตามหลักของภาษาจีน
อย่างเต็มตัวแล้วนะครับจากที่ผ่านมาที่ตอนปีใหม่เราบอกว่า
อาจจะแบบยังไม่เข้าสู่ปีสมพงษ์เต็มตัวเท่าไหร่
มาวันนี้จุดจีนวันนี้นะครับก็ถือว่าเข้าสู่ปีวอกเต็มตัวแล้ว
พอหลังจากจุดจีนนี้ไปเนี่ยทุกอย่างก็จะค่อยดีขึ้นตามลำดับแล้ว

มาถึงปีสมพงษ์สักที
ถึงปีสมพงษ์ทีต้องรอสามปีกว่าจะถึง

ต่อไปก็คนที่เกิดปีฉลูเลยนะครับ
คนที่เกิดปีฉลูก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
เพราะว่าได้พ้นปีชงอย่างเต็มตัวแล้วเช่นเดียวกันนะครับ

ก็ถือว่าเป็นพระเขาเรียกว่า
จะค่อยแบบโล่งใจสบายใจขึ้น
หลังจากที่อึดอัดมาสองปีเต็ม

ห้าแปด นะครับห้าเก้านี่ก็จะเป็นช่วงที่นิ่ง
แต่ว่าภาพรวมจะดีกว่า ห้าเจ็ด ห้าแปด แน่นอนครับ

จะมีเรื่องของความรักด้วย

จากนี้ไปก็จะเริ่มแบบโอเคแล้ว

อืม ฉลูวาวา

คนที่เกิดปีขานะครับก็ในตามหลักของภาษาจีน
ถือว่าเข้าสู่ปีวอกที่ชงกับปีขานเต็มตัวแล้วเหมือนกัน
นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เกิดปีขานเนี่ย
ตั้งแต่สัปดาห์นี้ไปเนี่ยเข้าสู่ปีชงเต็มตัวแล้วเนี่ย
ทุกวันก็ขอให้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท
เพราะว่าคุณจะเริ่มเขาเรียกว่าเริ่มมีสัญญาณบางอย่าง

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้ระวังตลอดทั้งปี
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยหมั่นทำบุญทำทานสะดอกเคราะห์เดือนละสองครั้ง

นะยังไงก็มีเวลาก็ไปทำนิดนึงนะฮะ

คนที่เกิดปีเถาะนะครับก็ถือว่าในตามหลักของภาษาจีนเนี่ย
พ้นปีที่สมพงษ์กับตัวเองเต็มตัวแล้ว
ถ้าพูดถึงระยะยาวนิดนึงนะ
ก็คือปีห้าเก้าพอเข้าสู่ปีหกศูนย์เนี่ยเจอปีชง
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นห้าเก้าต้องโกยหน่อย โอเค
แล้วต้องขยันเพิ่มขึ้นปุย เพราะว่าเดี๋ยวมันชงปีหน้าแล้วมันจะยิ่งแย่กว่านี้ อ่า
ใช่ บอกบอกล่วงหน้าแล้วนะเนี่ย
วอกจอปีปีหกปีจอ
กา อ๋อวักละกาตายแล้วใช่ใช่ฉันจำได้ปีเถาะชงปีละกา
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะบอกชาวปีถอว่าปีนี้ปีห้าเก้าเนี่ย

ของคนที่เกิดปีมะโลนะครับชาวปีมะโลจะเริ่มมีภาระหน้าที่ใหม่ๆเริ่มมีการงานใหม่ๆมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆรวมทั้งเปลี่ยนแปลงย้ายที่อยู่ใหม่ๆเหมือนกัน
บางทีสังเกตดูสิครับว่าจะขึ้นก็ไม่ได้ขึ้นสักที
ฝีมือก็มีอะไรบางทีฝีมือมีความพร้อมมี
แต่ไม่ได้ขึ้นสักทีมันเป็นเรื่องของจังหวะดวงด้วย
เพราะฉะนั้นชาวปีมโลงก็เตรียมตัวนะครับ
หลังจากที่คุณอัดอั้นมานานในปีในปีห้าแปดเนี่ยคือ
จะขึ้นก็ไม่ได้ขึ้นทุกที ปีปีนี้เตรียมตัวครับ อืม

ถึงเวลาของเรา ถ้าถ้าไม่ได้ขึ้นก็มาคุยกันสองคนนี้เอาเองนะฮะ
มาตีหมอโจ้ได้เลยนะไม่ได้ขึ้น
โอเคค่ะมาต่อกันที่ปีมะเสงค่ะ
คนที่เกิดปีมะเสงนะครับโดยภาพรวมของคนที่เกิดปีมะเสงในในช่วงนี้
จะเริ่มหมายถึงว่าในช่วงสัปดาห์นี้แล้วก็เดือนนี้นะครับก็อาจจะมีการติดขัดเล็กน้อย นะครับ
อาจจะเขาเรียกว่าเรื่องของความรักก็ยังไม่ค่อยไหลลื่น
เรื่องของการเงินก็ยังสะดุดอยู่บ้าง
ขอให้ใจเย็นนิดนึงนะครับพอเข้าสู่เดือนมีนาแล้วจะดีขึ้น
เพราะฉะนั้นต้องประคองตัวเองทั้งเดือนนี้เลยนะครับ

ปีมาเมียนะครับอยากเป็นปีอยากมีเมียเปล่าไม่รู้
ไม่ใช่ ประกาศกันตรงนี้ ประกาศกันตรงนี้

จริงนะคนเกิดปีมาเมียถ้าอยากมีเมียก็ได้มีแล้วนะฮะ

ไม่ใช่หมายถึงผมคนเดียวนะคนปีมาเมียทุกคนในเดือนนี้มีโอกาสที่จะเจอ

ถ้าเกิดคือเป็นผู้หญิงก็จะได้สามี

อาทิตย์นี้ในสัปดาห์นี้นะครับก็ขอให้เร่งลงมือทำให้เต็มที่

นะครับพอเข้าสู่เดือนมีนาเนี่ยมันเริ่มจะไม่ไม่ใช่เขาเรียกว่าจังหวะตัวเองแล้วเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็รีบโกย
รีบหาเมียรีบหางานนะฮะ ยังวกกลับมาเรื่องเมีย เมียอยู่นะคะเอาเรามาดูกันซิว่าปีมะแม่เพื่อนของเขาเนี่ยจะได้เมียไปด้วยไหม โอเค คนที่
เกิดปีมะแม่นะครับในสัปดาห์นี้ถือว่าพ้นปีสมพงษ์อย่าง
มีลักษณะเขาเรียกว่าเรื่อยๆชิวๆตาม
ไปด้วย เพราะมันกลางๆมาหมดอะมันก็เลยกลาง
แต่ว่าวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าประเด็นโหราแซ่บนี่แซ่บมากจริง
คุณผู้ชมค่ะอยากจะให้เป็นปีถอดจังเลย
เพราะเขาบอกว่านุ่มสาวนักศัตริย์ไหนช่วงนี้จะเจอคู่แท้แบบปุบปับ
เฮ้ยแต่งเลยฉันเจอฉันแต่งเลย

เดี๋ยวจะมาเจาะถามด้วยที่ว่าคู่แท้ปุบปับเนี่ย
เป็นเพราะว่าเจอแบบว่ารักใหม่แบบดีหรือว่าท้อง

ฉันจะแตกละเอียดให้เอาเป็นว่ามาลุ้นกันช่วงหน้าค่ะ